เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรัชดาพิเศษขาเข้าค่ะ
ล่าสุดนะคะทางด้านญาตินั้นได้เดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจสนห้วยขวางแล้ว
แล้วก็ได้มีการขอทรัพย์สินมีค่าภายในรถคืน
ขณะที่ตำรวจเตรียมประสานแพทย์ผู้รักษาให้ตรวจเลือดหาสารเสพติด
แล้วก็สอบถามอาการป่วยโดยละเอียดเพื่อที่จะนำมาประกอบสำนวนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจากกรณีที่นางสาวกริตรสหรือว่าโซมี่ทับทิมผลหรือว่าน้ำส้มโซมี่
นักธุรกิจขายผลิตภัณฑ์เสริมความงามผ่านอินเตอร์เน็ต
หน้าศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดาและถูกตำรวจนครบาลห้วยขวางนำตัวไปสอบสวน
โดยนางสาวกริตรสค่ะปรากฏว่าก็ให้การวกวนคล้ายกับว่ามีอาการทางประสาท
พยายามที่จะถอดเสื้อผ้าบนโรงพักจนตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมก่อนที่จะเกิดอาการช็อกหมดสติ
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดนะคะญาติของนางสาวกริตรสได้เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนสนห้วยขวางแล้ว
เพื่อที่จะขอทรัพย์สินมีค่าที่อยู่ภายในรถคืน
เปิดเผยด้วยนะคะว่านางสาวกริตรสยังไม่สามารถให้การอะไรเพิ่มเติมได้
โดยเตรียมทำเรื่องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดราชบุรี
ขณะที่พนักงานสอบสวนค่ะได้ทำหนังสือประสานไปยังแพทย์โรงพยาบาลดังกล่าว
ขอให้ตรวจเลือดแล้วก็สารเสพติดรวมทั้งอาการป่วยอย่างละเอียดเพื่อนำมาประกอบสำนวนต่อไป
สำหรับนางสาวกริตรสหรือว่าน้ำส้มโซมี่นะคะ
นี่เป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องสำอางและเป็นพริตตี้ตามงานมอเตอร์โชว์
ค่าตัวหลักล้านบาท รวมถึงมีผู้คนติดตามในโลกออนไลน์กว่า สองแสน คน
มีรายงานข่าวว่าก่อนหน้านี้นางสาวกฤตรสถูกถอดหุ้นแล้วก็ถูกเลิกจ้างจากบริษัทเครื่องสำอางจนทำให้เกิดอาการเครียดจนต้องกินยาคลายเครียดอยู่เป็นประจำค่ะ